ช่วงวันลอยกระทงนี่แหละในการขอพรแล้วก็ไปเที่ยวด้วย
และอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาก็มีการจัดลอยกระทง
แล้วที่สำคัญเราไม่ได้แค่ลอยทุกข์ลอยโศกขอพรไปเท่านั้นนะ
แต่ว่าเรายังขอความโชคดีขอสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราหวังได้ด้วย
พูดแบบนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกดิฉันหมายถึงอะไร
อยากจะให้ไปดูกันเองเลยดีกว่าที่แห่งนี้ค่ะ
ไปค่ะไปร่วมกันทำพิธีบวงสวงบูชาองค์พญานาค
พ่อปู่แก้วเกษานาคาราชและแม่ย่าปฐุมเทวีศรีบัวงาม
อยู่ที่กลางหนองบัวพระเจ้าหลวงตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศค่ำคืนที่สวยงามมากแต่สิ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านนั่นก็คือ
อ่างดอกบัวเนี่ยแหละค่ะ อ่างดอกบัวนี่นะคะเป็นอ่างที่ใช้ในพิธีบวงสวง
แต่หลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วล่ะค่ะคุณค่ะตอนเช้าค่ะสิ่งที่พบนั่นก็คือ
เนี่ยน้ำตาเทียนลอยเต็มไปหมดเลยชาวโบ้งชาวบ้านเขาก็มาส่องมาดูมาชี้มาจิ้มไม่รู้เขาจิ้มอะไรเห็นอะไรกันนะ
แต่มารุมแบบนี้ไม่ขาดสาย ว่าแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในอ่างบัวนั่นคืออะไร ให้ คุณผู้ชมไปดูด้วยตาของคุณผู้ชมเองดีกว่า เออ อืม
คือดิฉันเองก็พูดไม่ได้ เพราะมันเรื่องจินตนาการส่วนบุคคลจ เออ
ว่าเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสถานที่แห่งความเชื่อของพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่
ถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่แก้วเกษานาคราชและแม่ย่าปฐุมเทวีศรีบัวงามนี้แล้วนะคะ
ถือว่าเป็นสองพญานาคาราชที่อยู่กลางหนองบัวพระเจ้าหลวงแห่งนี้
ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกันเชื่อกันว่าท่านจะให้โชคในงานยี่เป็งด้วย

วันเพ็ญเดือนสิบสองนี่แหละนะคะก็เป็นความเชื่อของชาวเชียงใหม่ที่เขาเลื่อมสายศรัทธาแล้วก็มาท่องเที่ยวด้วยมาร่วมประเพณีด้วยแล้วก็อะ
อาศัยอยู่อันนี้คือเป็นเรื่องราวตำนานในอดีตเลยนะ แล้วในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ได้มาแสดงปาฏิหาริย์ ครับ
ณจุดนี้ นาคสองตนที่อาศัยอยู่บริเวณหนองน้ำแห่งนี้ก็เลยเกิดความเลื่อมใสศรัทธา
ปรากฏกายขึ้นมาแปลงกายเป็นนาคผู้ชายแล้วก็นาคผู้หญิงมาถวายดอกบัวให้พระพุทธเจ้า
ก็เลยเกิดเป็นตำนานในการสร้างเจดีหินขึ้นมาแล้วก็เป็นน้องบัวพระเจ้าหลวงแห่งนี้ที่คนมากราบไหว้บูชาแล้วก็มาท่องเที่ยวกันด้วย
แต่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้เพ่งพิจารณาไปแล้วนั้นได้อะไรมาอันนี้ก็คงขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชมและประสบการณ์รวมถึงความสามารถส่วนบุคคล

เท่าที่ดูผมว่าน่าจะได้น้ำตา

ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ให้ไปดูเองนะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ